ภาวะดอกเบี้ยต่ำแบบนี้นะครับการลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนรวมต่างนั้น
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากนะครับ
แล้วก็เป็นทางเลือกที่สามารถให้ผลตอบแทนได้ดีมากกว่า
อัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ต่ำในตอนนี้ครับ
ซึ่งภายในงานมหากรรมการลงทุนครบวงจร
เลือกแล้วก็นวัตกรรมในการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริพักกมลตรายตรึงตรีคูณครับ
ตอนนี้มันเริ่มมีพวก robot trading ก็อยากจะมาสอบถามเรื่อง robot.
Trading เพราะมันก็เริ่มมีความนิยมมากมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็พอดีว่าก็มีบัญชีกับแบงก์กรุงเทพมันก็สะดวกที่เพราะว่าหักหัก
ผ่านบัญชีได้เลยครับอันนี้ก็เปิดเดียวกับแบงก์กรุงเทพแต่ว่า ในในอนาคตเองก็
ไม่รู้เหมือนกันครับถ้ามีเงินสักระดับ
ก็อยากจะออกไปเล่นต่างประเทศเหมือนกันครับ แค่ฝากแบงค์อยู่แต่ว่ายังไม่ไม่ได้ลงกอง
บรรดาผู้ฝากเงินและนักลงทุนใช้การจัดงานมหกรรมการลงทุนครบวงจ
มองหาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมทางการเงิน ทั้งหุ้นกองทุนรวมต่างๆ
รวมถึงประกันภัยประกันชีวิต เพื่อหวังสร้างผลตอบแทนที่ดี

บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่นำผลิตภัณฑ์ทางการเงิน มานำเสนอนักลงทุนในงานนี้
เน้นการลงทุนอย่างสม่ำเสมอด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันทุกเดือน
เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน
โดยคำนวณทั้งปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิค
เพื่อให้ผลตอบแทนไปในทิศทางเดียวกัน
เหมาะกับนักลงทุนหน้าใหม่หรือเริ่มต้นลงทุน

เพราะการลงทุนในหุ้นถือเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดี
และหากออมเงินในหุ้นในระยะยาว
จะได้ผลตอบแทนสูงถึงร้อยละสิบด้วย

เนี่ยเรื่องของการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก
เพราะว่าจากสถิติเนี่ยผลตอบแทนที่มาจากการลงทุนในหุ้นเนี่ย
จะเป็นผลตอบแทนที่ในระยะยาวเนี่ยดีที่สุด
เมื่อเทียบกับการลงทุนในสินทรัพย์อย่างอื่น
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งนั่นคือสาเหตุที่เราหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้
นำผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย
เป็นการวางแผนทางการเงินระยะยาวในกองทุนรวมต่างๆ
หรือตราสารให้กับประชาชนและนักลงทุนทั่วไป
เพราะถือเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน

หัวใจสำคัญคงเป็นเรื่องของการวางแผนทางการเงิน
ซึ่งเราทำมาในหลายๆปีที่ผ่านมา
จะเห็นว่าทุกๆที่ขณะนี้
ก็ให้ความสำคัญเรื่องการวางแผนทางการเงินมากขึ้น
ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราอาจจะต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับ
ว่าเราควรจะวางแผนชีวิตการจัดการทางการเงินเราเราอย่างไร
ตัวเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะมีหลากหลาย
ตั้งแต่เรื่องของเงินฝากนะครับเรื่องของกองทุน
แล้วก็การลงทุนทางตรงในตลาดหลักทรัพย์
ก็จะเห็นว่าทั้งเราเองในแง่ธนาคารกรุงเทพเอง
แล้วก็บล.บัวหลวง แล้วก็หลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ย
เราก็มีผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆให้ความสะดวก
แล้วก็ตรงกับความต้องการของทางผู้ลงทุนมากขึ้น

ยังสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ที่บัวหลวงสต็อกคลินิก
ที่รับปรึกษาทุกข้อสงสัยเรื่องการลงทุน
พร้อมบริการออนไลน์ครอบคลุมทุกขั้นตอนด้วยดิจิทัลและเทคโนโลยี
และเพิ่มสิทธิพิเศษโปรโมชั่นแก่นักลงทุน
สตาร์ทเครื่องเรื่องลงทุนมูลค่า สองร้อย บาท
สำหรับผู้ที่เปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ภายในบูธ
ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้า
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทราทีวีรายงาน